แต่อันนี้ด้านหลังก็เกี่ยวกับสภาพอากาศ

แล้วป้ายที่เป็นป้ายบอกปั๊มน้ำมัน

มันล้มมาทับแล้วมีคนดับคาซากนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดูหน่อยนะคุณผู้ชม
ตอนที่หลังจากเกิดเหตุแล้วคนพยายามจะไปช่วยอะค่ะ
โอ้โหใครจะไปนึกป้ายใหญ่ขนาดนั้น

คือเราก็เข้าใจว่านี่คือสิ่งปลูกสร้างที่มันมั่นคง แล้วก็แข็ง แรง ถูกไหม มั่นคงแข็ง แรง
แต่เนี่ยช็อตนี้จังหวะนี้ที่มันทับมา
จังหวะตรงกระโปรงหน้าโอ้โหมันแบบหักเป็นตัววีแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม

ตรงคนขับอะนี่แหละถึงทำให้คนขับเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณลุงสวาสมาน้อยอายุหกสิบห้าปีค่ะติดอยู่ภายในรถ
อีซูซูสีบรอนแล้วป้ายโฆษณาปั๊มน้ำมันเนี่ย
มันล้มลงมาทับแล้วเอาร่างของคุณลุงสวัสดิ์ออกมาไม่ได้
เสียชีวิตแล้วนะคะ เกิดขึ้นช่วงเย็นเลย เมื่อวานนี้สักสี่โมงได้ นี่คือปั๊มปตทสาขาผาแดงค่ะอยู่
ถนนสุขุมวิทย์ที่ศรีราชาชนบุรี จุดที่เกิดเหตุพอไปดูนะ
มันเป็นป้ายของปั๊มน้ำมันปอตท มันล้มมาทับร้านขายกาแฟ
ร้านบะหมี่ร้านสะดวกซื้อพังยับค่ะแล้วกระบะของคุณลุงสวัสดิ์นี่
โอ้โหกลายเป็นผู้โชคร้ายถูกป้ายโฆษณามาทับตรงหน้ารถ
จนรถยุบไปแบบนี้หูมุมนี้นี่ก็หนักมากนะ
ถามเด็กปั๊มเด็กปั๊มบอกว่าฝนมันตกพายุกระหน่ำเลยค่ะ
แล้วป้ายในปั๊มเนี่ยมันหักลงมาตอนนั้นเนี่ยนะ
ที่มาทับร้านกาแฟพนักงานลูกค้าที่มาเติมน้ำมันตกใจ
วิ่งหนีตายออกมาแล้วเป็นจังหวะเดียวกันกับที่
คุณลุงเติมน้ำมันเสร็จขับกระบะออกมาพอดี
ไม่ได้จอดด้วยนะคุณผู้ชมคือเติมเสร็จแล้วกำลังจะขับออกไปอะ
แล้วมันเป็นจังหวะที่ป้ายล้มมาลูกค้าที่มาหลบฝนใกล้ร้านสะดวกซื้อ
ก็ได้รับบาดเจ็บด้วยหนึ่งรายนะคะทีนี้ตำรวจก็ตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะสอบปากคำผู้ที่เห็นเหตุการณ์พยานต่าง
สรุปหาสาเหตุข้อเท็จจริงต่อไปด้วยนะคะ ครับ